คุณผู้ชมฮะผู้ว่ากล้ามใหญ่
ผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีผมพูดถึงใคร
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากอทมได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้ว
วันนี้เดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
ซึ่งทางด้านของนายแสวงบุญมีเลขาธิการกรกต
ก็มอบใบประกาศรับรองแล้วให้กับนายชัชชาติสิทธิพันธ์
แล้วก็ใบประกาศรับรองสอกรนะฮะ
พร้อมขอบคุณทุกคนที่ทำการเลือกตั้งเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์
และเรียบร้อยนะฮะยืนยันกรกตตั้งขึ้นมาทำหน้าที่ตามกฎหมาย
ไม่ได้ทำการตามความต้องการของผู้ใด
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับกระแสสังคมในการที่จะให้ประกาศรับรอง
ผู้ว่ากอทมคนที่ สิบเจ็ด คนนี้แต่มันเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ
ส่วนนี้ผู้ว่ากอทมคนที่สิบเจ็ดผู้ว่าคนใหม่ของเรา
นายชัดชาติบอกว่าวันนี้ก็ไม่ได้ถือเลิกถือเคล็ดอะไรนะ

แม่ก็โทรมาหาตั้งแต่ตีสี่อวยพรให้ตั้งใจทำงาน
ส่วนลูกชายผมลืมโทรหาผมก็รีบเข้ามาทำงานแบบนี้นะฮะ
ส่วนนักข่าวถามว่าคุณชัชชาติต่อไปนี้จะเรียกว่าอาจารย์ชัชชาติ
คือคำติดปากของนัก ข่าว อาจารย์อาจารย์นะฮะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ยังอยู่ได้ไหมหรือว่าจะต้องเป็น
ผู้ว่าอาจารย์หรือว่าอาจารย์ผู้ว่าหรือเปล่า
ฟังเสียงคุณชัชชาติให้สัมภาษณ์สั้นนะครับ
จะเรียกว่าอาจารย์ไม่ได้แล้วเราต้องเรียกว่าท่านผู้ว่า
เรียกอาจารย์เหมือนเดิมนะครับ เรียกท่านอาจารย์ผู้ว่า
ท่านอาจารย์ผู้ว่าได้ไหม อาจารย์ไม่ต้องมีท่านหรอกครับ
เรียกอะไรก็ได้ขอให้รู้ว่าผมเป็นผู้ว่ากอทมพอนะฮะ
คุณชัชชาติยังขอบคุณไปถึงใครรู้ไหมฮะ
คุณศรีสุวรรณ คุณศรีสุวรรณจัญญา
ที่ช่วยตรวจสอบทุกอย่างจนเรียบร้อยนะฮะหลังจากนี้ก็ตั้งใจทำงานเต็มที่นะครับ
แล้วก็วันนี้ที่จะเข้าไปคุยนโยบาย

จะเอานโยบาย สองร้อยสิบเจ็ด ข้อไปหาบรือ

อยากให้ข้าราชการของกรทม
มีส่วนร่วมต่อเรื่องของนโยบาย
ไม่ให้เหมือนครั้งก่อนที่อาจจะไม่เคยมีส่วนร่วมนะครับ
กำหนดการของคุณชัชชาติหลังจากที่ไปกรกตแล้วนะฮะ
บ่ายโมงสิบเก้านี้อีกเก้านาทีนะถือเลิกถือชัย
เข้าศักระพระพุทธนวราชบพิษและสิ่งศักดิ์สิทธิ
ประจำสาราว่าการกรุงเทพนครนะครับ
จากนั้นบ่ายโมงห้าสิบกว่านาที
จะเป็นพิธีมอบหมายงานในหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ที่ห้องรัตนโกศิลป์ที่สารากรทมสอง

และในช่วงประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาที
จะเดินทางไปศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ประจำสาราว่าการกรทมดินแดงหรือว่ากรทมสองเนี่ยนะฮะ
ภารกิจของผู้ว่ากอทมคนใหม่ก็ยังยาวเหยียดแล้วฮะ

บ่ายสามโมงจะลงพื้นที่เขตคลองเตยและเขตปฐุมวัน
ไปที่สวนเบนจักิติร่วมปลูกต้นไม้เก้าสิบเก้าต้น
เป็นการคลิกออฟคิกออฟนะฮะนโยบาย
ปลูกต้นไม้ล้านต้นสร้างพื้นที่สีเขียว
และกำแพงกรองฝุ่นให้แก่กรุงเทพมนครนะครับ

โมงเย็นเดี๋ยวจะไปสามย่านมิดทาวน์
นโยบายที่เขาเนี่ยก็โอ้โห โดนใจสำหรับคนหลากหลายทางเพศเหมือนกันนะนะฮะ

ก็โดนอกโดนใจของคนหลายกลุ่มเลยนะครับ
เย็นนี้ก็จะไปเปิดงานที่นั่นนะฮะ